เมื่อวานนี้นะครับทางด้านของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หน้ากองสลากกินแบ่งรัฐบาลเก่าที่ถนนราชดำเนิน

ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บสองคน
ทางด้านของรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติ
ยืนยันว่าแค่เป็นการสร้างสถานการณ์
เพราะเป็นระเบิดแรงดันต่ำที่ไม่ประสงค์เอาชีวิตครับ
และพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม
เข้าตรวจสอบบริเวณถังขยะริมถนนราชดำเนินกลาง
หน้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเก่า
หลังได้รับแจ้งว่ามีเหตุเสียงดังคล้ายระเบิด
เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกา
โดยผู้เห็นเหตุการณ์ซึ่งเป็นพนักงานทำความสะอาด
ของกรุงเทพมนครกำลังกวาดถนนอยู่บริเวณจุดเกิดเหตุเลยนะ
จากนั้นเกิดเสียงดังขึ้นภายในถังขยะ
ทำให้นางสาวสุริยาพรภูลสมบัติ
แล้วก็นางพิมวราวรีนพสิทธิ
พนักงานทำความสะอาดกรทมที่กำลังทำงานอยู่ใกล้
ได้รับบาดเจ็บคือมีอาการหูอื้อ
แล้วก็บาดเจ็บเล็กน้อยที่แขนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวชิระครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกศีวรา
รังสิพรามนกุลก็รุดลงพื้นที่ในการตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พร้อมยืนยันว่าเป็นระเบิดแรงดันต่ำที่ไม่หวังผลต่อชีวิตและทรัพย์สิน
และจากการตรวจสอบภายในถังขยะมีเศษของระเบิดเพียงหนึ่งลูก
ไม่พบลูกอื่นแล้วก็ไม่พบสะเก็ดระเบิด
เชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์และก็หวังทำลายความน่าเชื่อถือของเจ้าหน้าที่
ซึ่งหลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
ที่จะเก็บรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
เพื่อหาตัวผู้นำระเบิดมาทิ้งไว้บริเวณดังกล่าวครับ

นะไม่ไม่ประสงค์ต่อชีวิตร่างกาย
นะฮะจากลักษณะของระเบิด ที่เศษที่ชี้ที่พบ และจุดที่วางครับก็มันก็เป็น

ก็ ก็หาได้ง่าย
วัตถุที่ใช้ในการทำมันหาได้ง่าย

ให้กับประชาชนในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานคร

ตำรวจเอกศีวราบอกว่าได้สั่งการให้ตั้งด่านตรวจ

เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะนี้ขึ้นมาอีก
โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสงกราน
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว
ที่เข้ามาในพื้นที่ครับ